พาไปอีกหนึ่งสถานที่ ที่นี่เลยเราไปกันมาแล้วที่ตลาดรังสิต
ถูกต้อง ขึ้นมานึกว่าไปเรสซิตี้ ตลาดสดรังสิต
ไปกันมาแล้วที่นี่นะครับเขาก็มีเรื่องราวของความเชื่อเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
การค้าตลาดรังสิตเป็นหนึ่งในตลาดที่อยู่คู่กับชาวปฐุมธานี
นานกว่าห้าสิบปีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่นี่เปลี่ยนถ่ายมารุ่นสู่รุ่น
พ่อค้าแม่ค้าให้เป็นหนึ่งเดียวกันจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือ
สถานที่แห่งนี้
ชวับ

เดี๋ยวเราจะมาสักการะสารเจ้ากันด้วย
แล้วก็เรื่องราวของความสำคัญของจุดนี้

นั้นเรียนเชิญผู้บริหารตลาดรังสิตกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือสารเจ้าเหรอคะ

ที่นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
พื้นที่บริเวณนี้บริษัทก็จัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ

เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวพื้นที่ ใช่ค่ะ

ก็ต้องมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเนอะ
เขาว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเหรอคะ?

นอกจากมีศาลเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่รังสิตแล้วนะคะ
ก็สำคัญคือศาลหลักเมืองรังสิตค่ะ
อยากทราบไหมคะว่ามายังไง
ก็พูดมา ขนาด นี้แล้วเป็น ยังไงเป็น ยังไงฮะไหนไหนเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
สืบเนื่องจากจังหวัดปทุมธานีเรา

แล้วก็จะสร้างศาลหลักเมือง

สรรอย่างดีมาเลยจากกรมป่าไม้ที่มอบให้

หลังจาก ศาลหลักเมืองที่ปทุมแล้วก็จะมีส่วนที่เหลืออีก
ทำเป็นอีกสี่ต้น
เพื่อเป็นสี่หลักของปฐุมธานี

อยู่แถวบริเวณตลาดรังสิต พอดิบพอดี รังสิต
ใช่ค่ะเป็นบุญวาสนาของพื้นที่ตลาดรังสิต
เราได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สการะบูชา
การสร้างสารหลักเมืองรังสิตที่นี่
นอกจากจะเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของชาวรังสิตแล้ว
ยังทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่นี่
เกิดความรักความสามัคคีมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งยังนำความสงบสุขร่มเย็น
มาสู่ตลาดแห่งนี้

ยังให้โชคให้ลาบแก่พ่อค้าแม่ค้า
ที่ตลาดแห่งนี้มานับไม่ถ้วน

สารเจ้าพ่อเจ้าแม่รังสิต
และสารหลักเมืองรังสิตนั่นเองล่ะครับ
เอาล่ะเรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีมาฝาก
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล